การฟ้อนเล็บแต่เดิมไม่กำหนดท่าและไม่มีลำดับก่อนหลังแล้วแต่คนฟ้อนนำที่อยู่ข้างหน้าจะฟ้อนอย่างไรคนหลังก็ฟ้อนตามและมีท่ารำเพียงไม่กี่ท่าเท่านั้น
การฟ้อนจะต้องย่ำเท้าตามจังหวะดนตรียกเท้าสูงระดับข้อเท้า ควงมือตั้งสูงระดับคิ้วจีบนิ้วให้หัวแม่มืออยู่ที่ข้อนิ้วมือข้อที่สอง
เวลาฟ้อนเป็นขบวนผู้ฟ้อนต้องสังเกตท่าฟ้อนจากผู้ฟ้อนที่อยู่ต้นขบวนเพื่อให้เกิดความพร้อมเพลียงและความสวยงาม

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน